นำมาโดยเจมี่วาดี้กองหน้าเจ้าของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกายน
เลโอนาโด อูยัว แล้วก็ริยัสมาเรสค่ะ ร่วมกันปั่นจักรยานในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อที่จัดขึ้นนะคะที่ วี
มาร่วมกิจกรรม Bike for Dad ณต่างแดนค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่สถานเอกอัครราชทูตไทย
กรุงลอนดอนจัดขึ้นเพื่อให้คนไทยทุกคนค่ะได้มีโอกาสร่วมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยระยะทางการปั่นกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อณกรุงลอนดอนนะคะ
อยู่ที่ สอง รอบสวนสาธารณะหรือประมาณ สามจุดสอง กิโลเมตรค่ะ